ดูความคืบหน้ากรณีที่ภรรยาแจ้งจับสามีตัวเองนะคะ
บอกว่าสามีทำอนาจารย์ลูกชายซึ่งเป็นเด็กทารกนะคะ
วิธีการทำอนาจารย์ก็คือขออภัยนะคะต้องอธิบาย
ก็คือใช้อวัยวะเพศยัดเข้าไปในปากของลูกเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวหอบลูกหนีแล้วไปแจ้งความเนี่ยนะคะ
เอาล่าสุดพ่อคนนี้เข้าแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำแบบที่ภรรยากล่าวหา
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้นายปัญชาศรีทัศน์อายุสี่สิบห้าปี
เดินทางเข้าพบตำรวจสพวังเจ้าจังหวัดตากนะคะ

ตามที่ภรรยากล่าวหาว่าตัวเองเอาอวัยวะเพศใส่ปากลูก
ไม่มีทางทำอย่างนั้นกับลูกชายเด็ดขาด
ยอมรับว่ากินเหล้ากับพันรยาเป็นประจำ
ก็มีปากเสียงกันบ้างแต่ไม่เคยทำอะไรแบบนั้น
ส่วนภรรยาเองหอบลูกจากตากไปอยู่ที่กำแพงเพชร
ตัวเองก็ไม่รู้ว่าลูกกับเมียไปอยู่ไหน
เพราะว่าช่วงที่ตัวเองไปส่งภรรยาที่ท่ารถ
เขาบอกว่าเขาจะไปหาญาติอยู่ตำบลเดียวกัน
ไม่คิดว่าจะมาแจ้งจับตัวเองแบบนี้
ยืนยันว่าไม่เคยขู่ฆ่าภรรยา
รักภรรยารักลูกเหมือนเดิม
อยากให้กลับมาอยู่ที่บ้านและอยากให้เลิกเล่าด้วยกัน
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีกฟังเสียงเขาค่ะ
ก็ไม่จริงไงก็ไม่รู้ว่ามันแจ้งได้ยังไงเหมือนกัน นั่นแหละ อืม แล้วคิดว่าทำไมเขาถึงถึงต้องแจ้งว่าเราเป็นแบบนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยสาเหตุเป็นยังไง

มีขนาดไปนั่งถ่ายท้องถ่ายอะไรบนในป่านะ

เห็นวิ่งไปตะกี้เนี่ยทั้งที่ไม่มีความจริง
นายบัญชาเองนะคะ
สิ่งที่ทำได้คือการลงบันทึกประจำวัน
แสดงความบริสุทธิ์ใจไว้กับทางตำรวจเลยนะคะ
ทางตำรวจเองก็แจ้งว่าต้องรอผลการตรวจร่างกายของเด็กก่อน
แล้วก็รอให้พันรยาเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
ถ้าผลการตรวจร่างกายมันออกมาเนี่ย
มีอะไรผิดปกติมีคราบอสุจิมีอะไรต่างเนี่ยนะคะ
ดำเนินคดีแน่นอนคุณตำรวจบอกนะคะ
ที่บอกว่าหอบลูกหนีไปอยู่ที่กำแพงเพชร
ไปค่ะไปเจอภรรยา

มีกลิ่นสุราโชยออกมา

สามีเขาปฏิเสธนะว่าไม่เคยทำอนาจารย์ลูกชาย

นางคณิงบอกว่ายืนยันว่าสามีทำจริง
ตัวเองมีหลักฐานด้วยเป็นคราบอสุจิที่เปื้อนผ้าห่ม

ส่วนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ก็ได้เดินทางมาพบแล้วก็เตรียมที่จะช่วยเหลือต่อไปค่ะ